เอาล่ะคุณผู้ชมมาดูเรื่องของนางไก่

ใช่เพราะว่าคือข้อมูลออกมาเรื่อย

ล่าสุดที่ออกมาเนี่ยก็คืออดีตลูกจ้างสาวชาวลาวใช่ไหมคะ
ที่บอกว่ามีการหวานล้อมต่างนานาจนมาทำงานด้วย

แล้วก็ถูกแจ้งความจับฐานลักทรัพย์
หลังจากที่เข้ามาพูดคุยกันแล้วก็ให้ปากคำเนี่ยนะคะสรุป
แล้วตอนนี้ตำรวจเพิกถอนหมายจับอดีตลูกจ้างสาวชาวลาวคนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็ตอนนี้เตรียมที่จะรวบรวมพยานหลักฐาน
แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมกับนางไก่ในคดีค้ามนุษ
แล้วก็แอบอ้างเบื้องสูงด้วยค่ะ
พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลระบุเลยนะคะว่า
ตอนนี้ตำรวจเพิกถอนหมายจับนางสาวกาบแก้ว
หญิงชาวลาวอดีตคนรับใช้ที่ถูกนางมนตายกรัตนการหรือว่านางไก่
แจ้งความข้อหาร่วมกันลักทรัพย์นายจ้างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จำนวน สิบสอง รายการ
เป็นเงินมูลค่ากว่าสองล้านเก้าแสนบาทเนี่ยเพิกถอนหมายนี้ไปเรียบร้อยแล้ว
หลังจากที่ลงพื้นที่ที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายเมื่อวานนี้
แล้วก็ได้พูดคุยฟังเรื่องราวจากนางกับแก้วนี่แหละค่ะ
ก็เลยทำให้รู้ว่านางกับแก้วถูกนางไก่ชักชวนมาทำงานเป็นคนรับใช้
ที่บอกว่าจะได้เงินเดือนเดือนละหกถึงแปดพัน
มาทำงานจริงทำงานหนักทั้งวันทั้งคืน
แถมเงินก็ได้แค่ห้าร้อยถึงหนึ่งพันเท่านั้นเอง
ถูกยึดพาสปอร์ตด้วยสุดท้ายไปต่อวีซ่ากลับมา
โดนเจอแจ้งความจับไปอีกทนไม่ไหวหนีกลับประเทศ

ตลอดเวลาที่ทำงานกับนางไก่เนี่ย
นางไก่มีพฤติกรรมแอบอ้างเบื้องสูงตลอดเวลา
นางไก่เนี่ยให้เข้ามาทำงานรับใช้จะให้เงินเดือน หกพัน ถึง แปดพัน
เขาก็หลงเชื่อพอมาทำงานเสร็จก็ ไม่ได้ตามนั้น
แล้วก็ให้ทำงานทั้งวันทั้งคืน ได้นอนกว่าจะนอนตีสอง
เมื่อวานนี้เราเอาสหวิชาชีพนะทั้งพัฒนาสังคมและความมั่นคง
มาซักเหยื่อแล้ว มีแนวโน้มว่าจะเป็นการค้ามนุษย์
ขณะเดียวกันด้านพนักงานสอบสวนตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐาน
เพื่อจะเตรียมแจ้งข้อหากับนางไก่เพิ่มเติมในคดีค้ามนุษย์

การแจ้งข้อหาแอบอ้างเบื้องสูงต่อไปด้วยนะคะ ส่วนผู้เสียหายอีกคนนึงก็คือนางสาวธรรมาเป็นอดีตคนใช้สาวชาวลาวอีกคนค่ะ
ที่ถูกนางไก่แจ้งความแบบเดียวกันกับนางกาบแก้วเลย
ตอนนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างการติดตามตัวมาให้ปากคำ
แล้วก็ยืนยันนะคะบอกว่าพร้อมที่จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ถ้าหากว่าถูกแจ้งความเท็จหรือว่าถูกกันแกล้งจริงค่ะ